ถ้าเราเจอแบบนี้บนถนนเราจะรู้สึกยังไงคะ เออ โอ้โห รู้สึกว่าคันรถเก๋งอะ
โชคดีมาก ใช่คือ

ผมของพลุงพลังเคยวางรองเท้าหนังคู่นึงไว้บนหลังรถ

อ่าเนี่ยค่ะแต่ว่าความแตกต่างก็คือว่า
เจ้าของรถคันนี้เจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้โชคดีจริง

ตอนจิตติดไฟแดงอะค่ะก็มีผู้ชายคนนี้ค่ะมาเคาะกระจกบอกว่า
อ้านี่มือถืออยู่บนหลังคารถแล้วหยิบส่งให้ด้วยค่ะ
ไม่แม้แต่จะต้องเปิดประตูมาหยิบเองเขาหยิบส่งให้เลยนะคะ
พอได้โทรศัพท์มือถือคืนเสร็จปุ๊บไฟเขียวรถออกไปพร้อมกับโทรศัพท์มือถือ
คือขึ้นรถแล้วก็ยังไม่รู้ว่าโทรศัพท์มือถืออยู่ที่ไหน
อาจจะกำลังหาเราไม่รู้ว่าอยู่บนหลังคารถก็ได้นะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งกรณีนะคะที่เกิดขึ้นลืมรองเท้าได้คืนไหมคะก็
ไม่ได้คืนคุณผู้ชมคุณพระราพรมันหล่นตรงไหนก็ไม่รู้
พอจะลงรถมาเอารองเท้าฉันไม่มีใส่
นี่ค่ะแต่ว่าผู้ชายคนนี้โชคดีจริงได้โทรศัพท์คืนค่ะ